แล้วว่าที่อดีตว่าที่นายก คุณพิธาคุณผู้ชมฮะ ก็ยัง ยังอยู่ระยองอยู่เพราะว่างวดเข้ามาแล้วนะกับการเลือกตั้งซ่อมที่จะมีขึ้นที่จังหวัดระยองในวันที่สิบกันยายนนี้นี่คุณพิธาก็ อดีตว่าที่นายกเออ เออ เอาเอาอยู่ระยอง เออ เออ คุณพิ ธาใช่
ช่วยผู้สมัครเนี่ยช่วยหาเสียงเมื่อวานนี้ครับคุณพิธาก็มา
เสื้อเชิดลายกุ้งส้มเหรออ๋อ

ลงพื้นที่อำเภอเขาชะเมาที่ระยองครับช่วย โยพงศธรสอนเพชรนรินทร์ครับ
สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสระยองเขตสามอำเภอแกลง
มาพบปะกับประชาชนนี่คนก็รอเซลฟี่กันเพียบเลยครับ
อุ่นหนาฝาข้างครับทั้งขอถ่ายรูปทั้งขอลายเซ็นกัน
มีพ่อค้าแม่ค้าพยาบาลก็มา
บุคลากรทางการแพทย์ก็มีวัยรุ่นนักเรียนเพียบ
คุณพิทาต้องพกปากกาเมจิกติดตัวไว้ตลอดเลยนะ
เพราะรู้ว่านี่เมจิกส่วนตัว

คนนี้เซ็นหมวกบางคนเซ็นกระเป๋า
ไประยองคราวนี้คนก็สะดุดตากับเสื้อเชิดกุ้งส้มนี่แหละคุณผู้ชม

หาเสื้อที่มีสีส้ม
เอามาติดไว้ วางเรียงไว้เลย แพ็คแพ็คใส่กระเป๋ามา
แต่สีส้มตัวอื่นยังซักไม่แห้ง

คุณพิทาบอกถ้าเดินไปชายทะเลก็จะเข้ากันดี

เดี๋ยวคราวหน้าถ้าตัวอื่นซักแล้วเดี๋ยวจะขอแก้ตัวใหม่ครับ
เอ็นดูนี่ต้องให้แม่บ้านดูแล
ถ้าเกิดว่ามีใครที่จะคอยดูแลจัดแจงเรื่องเสื้อ ผ้าที่เป็นอ่า ผม
เสื้อส้มจะถูกส่งไปที่ที่พักเก้าไกลกันเยอะเลยแหละ

ถามไหมถามไหม คือก่อนหน้านี้
เดี๋ยวเขาไปหาเสียง

ไม่มีเวลาเลย หมายถึงว่าเรื่องการเป็นนายกเนี่ยคุณพิธาก็ไม่ได้แล้ว
คาร์ส๗วันดอมยังไม่มีเวลาเลย

รัว โอ้คนไม่มีแฟน

แต่ว่ายังไม่มีโอกาสเท่านั้น
ก็ยังเชื่อว่าความรักก็สวยงามเสมอ
ก็ถ้า ใครอยาก จะเสนอตัว โ ห

สาวที่เขาจะเข้าไปอาสาดูแล

ก็ช่วงนี้จะอยู่ที่ระยองเป็นหลักนะฮะ

เล่าเรื่องคุณพิธาก็วกมาเรื่องดอมคุยเรื่องกุ้ง

อยากรู้เรื่องดอมกดเดือแล้วผมจะพูดบ่อยอะ